เพราะว่าจะมีฝนตกหนักที่จะเข้ามาในกรุงเทพของเรา
ใครที่จะวางแผนใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างหนักหน่วงหน่อยนะครับ
เพราะว่าแน่นอนครับสิ่งที่จะเข้ามาส่งผลกระทบกับเมืองของเรา
ตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับหลายจังหวัดหลายพื้นที่ก็ได้รับอิทธิพลแล้ว

ค่อยดันเอากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้ไปก่อตัวบริเวณทางตอนกลางประเทศจีนครับ
ค่อยเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีแนวโน้มค่อยเขยิบเข้ามานะครับ
ไปทางปีกตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
และความแรงของบริเวณความกดอากาศสูงนี้ถือว่าแรงกว่าครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ
จะดันกลุ่มฝนลงไปใต้ต่อไปนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือจังหวัดนะครับที่จะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ห้าวันที่หกนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้หลักก็ผ่านไปแล้วในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนี้ครับก็จะค่อยเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ตามลำดับสุดสัปดาห์ก็จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก็เตรียมตัวรับมือกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับจากการคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
เป็นการคาดการณ์การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน
นี่คือกราฟิกที่แสดงกลุ่มฝนนะครับสีเขียวคือกลุ่มฝน
สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางปีกตะวันตกนะครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะพบว่าเห็นไหมฮะมีลักษณะสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ดันลงมากลุ่มฝนกระจายตัวเต็มที่ในเมืองไทยของเรานะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นครับสีฟ้าด้านบนคืออากาศเย็น
ก็จะดันดันลงมาอย่างต่อเนื่องฝนก็จะไปใต้นะครับ
สิ่งที่หลายคนสงสัยกันจะหนาวอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิครับ
ถ้าหากเราตรวจสอบดูเนี่ยนะครับในช่วงวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูกันนะครับพื้นที่สีส้มคืออุ่นขึ้นสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ
คือเย็นลงถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับจะพบว่าในช่วงวันที่เจ็ดนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตดูตรงนี้ครับ ตรงนี้คือลบแปดนั่นหมายความว่าอุณหภูมิลดลงจากเดิม แปด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นครพนมสกลนครนะครับส่วนกรุงเทพก็จะลดประมาณสี่องศาเซลเซียส
ภาพนี้เราคงอาจจะได้เคยเห็นกันในช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อน
ความร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิมอาจจะไม่ได้ทำให้หนาวยาวนานเหมือนในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายแน่นอนนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ